แต่บางคนค่ะอาจจะเป็นคนที่ขี้ตกอกตกใจนิดนึง

ถ้าจริงใจเป็นยังไงอะ

เดี๋ยวไปดูค่ะว่าน้องคนนี้เขาตกใจขนาดไหนค่ะ

ลูกค้ามาคือหนูต้องขายของลูกจ้ะ

ใช่นะคะลูกค้าค่ะอันนี้ลูกค้า
มันอาจจะดึกไปสักนิดนึง

น้องเฟิร์สมาเฮ้ย วิ่งไปเลยลูก
ผมอยากรู้จริงนะในช่วงวินาทีนั้น
เธอคนนี้อุทานว่าอะไร

มันจะมีหมดแหละเอาจริงบางคนมาแบบยาวนะ

ใช่ไหมของอีแป้นเล่นลึกเท่าตึกแขก
อันนี้ยาวไปคือน้องเขาอาจจะคิดในใจว่า
ทำไมพี่ไม่ส่งเสียงทำไมพี่ปล่อยให้ประตูส่งเสียงอย่างเดียว
หนูก็ตกใจอะค่ะประตูมันก็มีเสียงอะเนาะ
ร้านสะดวกซื้อแบบนี้นะคะแต่ว่าสงสัยน้องพนักงานคนนี้
เขาจะแบบขวัญอ่อนคือกำลังเหม่อแหละ
ทำงานเพลินเห็นไหมแล้วแบบกลางค่ำกลางคืนอย่างนี้

ผมรู้แล้วเธอรีบวิ่งไปเอาสาระเป๋าขนมจีบมาแน่เลย

ก็ส่วนใหญ่ก็จะถามอย่างนี้ผมจีบสาระเป๋าใช่ไหมคะ
แต่ว่าเอาจริงนะน้องคนนี้ตอนนี้ออกมาจากหลังร้านหรือยังไม่รู้นะ